มีแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบ
ไปร้องเรียนมูลนิธิปวีนาหงษกุล
ให้ช่วยติดตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
คือเด็กผู้หญิงสี่ขวบเนี่ยยังเด็กมาก
ตัวเล็กนิดเดียวนะคะเรียนอยู่ชั้นอนุบาล
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะคะ
ปรากฏว่ามีรุ่นพี่ผู้ชายเรียนอยู่ชั้นม๒
คนล่วงละเมิดทางเพศน้องในห้องน้ำ

เนี่ยค่ะก็เลยไปร้องมูลนิธิปวีนา

อยู่ในพื้นที่ของตำรวจสพบังละมุงนะคะ
คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิก็พา
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายนะคะ
พาไปที่สถานีตำรวจนะคะ

ลูกสาวผู้เสียหายเนี่ยสี่ขวบเองค่ะ
ไปพบพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบางละมุง

ถูกรุ่นพี่ผู้ชายชั้นม๒
อายุ สิบห้าถึงสิบแปด โรงเรียนเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ

คือแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สี่กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แม่ของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่า
วันเกิดเหตุครูประจำชั้นโทรศัพท์ไปหาคุณแม่
บอกว่าลูกสาวมีเลือดซึมออกมาจนเลอะที่กางเกงชั้นใน

พอไปถึงลูกสาวมีอาการหวาดภาวะ
บอกว่าถูกรุ่นพี่เอามีดทิ่มคือเด็กอะ ครับ

กับครูก็เลยพาไปบอกว่าไหนชี้ซิ
รุ่นพี่ก่อเหตุตรงไหนน้องก็พาไปชี้นะ

แล้วน้องก็เล่าให้ฟังว่าถูกรุ่นพี่สามคน

แล้วจับแขนจับขาเอาไว้

แต่น้องเนี่ยร้องด้วยความทรมาน
รุ่นพี่ผู้ชายสามคนก็เลยปล่อยตัวไป
แล้วครูก็มาพบอาการผิดปกติของน้องนะคะ
จากการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแหลมชะบังคุณหมอบอกว่า
ล่วงละเมิดทางเพศจริงค่ะ
คุณแม่ก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความที่สพบางละมุงนะคะ
ที่โรงเรียน แล้วก็ไปหาลูกค่ะ แล้วก็เห็นลูกอยู่กับคุณครู ก็ถามลูกว่าเป็นอะไร ลูกสาวบอกว่า
เราก็คิดว่าลูกเราพูดพูดเล่น พูดโกหกเราก็พยายามไม่อยากให้มันเป็น
แค่สุข ก็นั่งภาวนาค่ะ
ไม่อยากให้เป็นเหมือนที่เราคิด พอแพทย์ตรวจ คนแรก ก็เราแพทย์ก็บอกว่า
คุณแม่บอกเลยว่าเสียใจมากนะคะ
เห็นข่าวลักษณะแบบนี้บ่อย
คุณแม่ก็คิดว่าส่งลูกเข้าโรงเรียนแล้วลูกจะปลอดภัย
บอกเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อของน้องรู้แล้ว
แล้วก็ไปติดตามเรื่องที่โรงเรียนนะไปขอดูภาพ
กล้องวงจรปิดของโรงเรียนโรงเรียนบอกว่า

ส่วนอาการของน้องตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ

แต่น้องไม่ไปโรงเรียนอีกเลยคือไม่ยอมไปอะค่ะ

โดยเฉพาะผู้ชายน้องจะกลัวมากกลัวแม้กระทั่งพ่อของตัวเองอะ
เพราะน้องยังภาวะมากยังเด็กสี่ขวบอะค่ะ

กลัวว่าเด็กจะจดจำไปแบบตลอดชีวิตนะคะ

พลตำรวจรีนันทชาติ สุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
หลังจากคุณแม่ของน้องไปแจ้งความ
พนักงานสอบสวนสพบังละมุง

ก็ลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานที่โรงเรียน
เจอกางเกงชั้นในของผู้ชายตกอยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่ง
ก็ส่งไปตรวจพิสูจน์หา ดี เอ็น เอ นะคะ
จากการสอบปากคำเด็กนักเรียนชาย
อายุ สิบห้า และ สิบหก ปีที่ร่วมก่อเหตุ
ยังคงให้การภาคเศษนะคะ
คือน้องผู้หญิงผู้เสียหายถึงแม้ว่าจะสี่ขวบ

แต่น้องเขาจำหน้าคนก่อเหตุได้
เขาชี้ตัวคนก่อเหตุได้

ทางตำรวจบอกว่าสอบปากคำทั้งสองคนนี้เรียบร้อยแล้ว

ฐานร่วมการกระทำอนาจารย์เด็กหญิง

คนนี้รู้ว่าเป็นเด็กที่ถูกส่งตัวมาจากสถานพินิษฐ์
เพื่อให้มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ

ปล่อยตัวออกมามาเรียนหนังสือที่โรงเรียน

บางทีไม่มีงบประมาณห้องน้ำไปสร้างอยู่นู้น